หลังจากที่มีอยู่งานหนึ่งที่เราไปตาม

นามสกุลดังเนอะหลายปีมาแล้วเรื่องราวนี้

ว่าตอนนั้นกระแสแรงมากจริงซึ่งคุณนัท
ฝากขอโทษนะคะเพราะว่างานที่ไปกับภรรยา
ว่าที่ภรรยาเขาเนี่ยงานนั้นเนี่ยเป็นงานเดี๋ยวเรื่องดี
เมื่อวานนี้เจองานปั่นจักรยานก็เลยตอบได้นะคะ
ซึ่งคุณนัทเทพก็บอกว่าที่ผ่านมาเป็นกระแสเหมือนกัน
เพราะว่าพูดออกไปแล้วคนก็ไปแชร์เยอะว่าแพรวาก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ
ส่วนการเยียวยาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวไปฟังคุณนับเทพเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องแพรวาเก้าศพกันเลยค่ะ

ในสิ่งที่คุณแม่ของน้องแพรวาได้ออกมาพูดในรายการของพี่หนุ่มเนี่ยนะครับ

คือไม่มีวันไหนที่เขามีความสุขหรอก

ผมก็คงตอบแทนไม่ได้นะครับว่าเขาจะออกหรือไม่ออก
เชื่อว่าหลายฝ่ายคงจะได้รับความ การอธิบาย
แล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างเข้าใจมากขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
โละเรื่องนี้ไปเพราะว่า ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ

คุณนัทเทพกับแพรวาเนี่ยเป็นอะไรกันบอกก่อน

หลายคนก็ตกอกตกใจว่าตกลงเป็นอะไรกันหรือเปล่า
แต่ว่านี่คือภรรยาเขาคุณนาน่านะคะคบกันมาหลายปี

เดี๋ยวคงได้ดูภาพความสูงเขาบ้าง
ช่วงนี้ก็จะมีข่าวเยอะนิดนึงใช่นะคะ